เหตุการณ์เกิดที่จังหวัดขอนแก่นลงมาดูหน่อยนะคะว่า
สาวประเภทสองท่านนี้กำลังจะเอาอาหารไปถวายพระ

ตั้งใจหรือเปล่าหรือเป็นลมล้มวูบ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวเองเนี่ยล้มแล้วก็ไอ้ถาดอาหารเนี่ย

อาหารเนี่ยไปหล่นใส่เจ้าอาวาสไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

อันดับแรก

เอาหลวงตาไปหาหมอ
เดี๋ยวลองดูจังหวะเดินอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะที่นี่เนี่ยเนี่ยจังหวะที่ผู้หญิงใส่ชุดเหลืองเนี่ยนะคะเป็นสาวประเภทสองนะคะ ถือถาดไปถวายพระแบบนี้ ถาดอาหารเนี่ยเนี่ย จังหวะนี้ค่ะคือมันถูกวิจารณ์เยอะมากเลยว่า ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าหรือเป็นเพราะอะไร แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเจ้าฮะ ทั้งตัวลงไปเลยไหม โอ้เป็นลมตัวเนี่ยเหมือนมีอาการ

ก็คือพระประเสริฐฐานุตโรนะคะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น แล้ว คลิปนี้ถูกวิจารณ์เยอะมากนะคะปรากฏว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเปรอะเปื้อนไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ ชาวบ้านต้องรีบพาท่านเนี่ยไปอาบน้ำ ล้างตัว แกงเนี่ยกระเด็นใส่แบบนี้นะคะส่วนเจ๊บัวบานตอนนั้นอ้างบอกว่าที่สะดุดเพราะพี่ฟังเหตุผลเพราะผี
เนื่องจากวันเกิดเหตุก็คือเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นวันพระนี่ค่ะ
ท่านเจ้าวาดเปลือทั้งตัวแบบนี้นะคะ ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็คือพระประเสริฐอายุหกสิบสองปีนะคะ มีอาการปวดแสบปวดร้อน
แกงเข้าตามีแผลที่ถูกสำรับกระแทกที่ใบหน้าถูกตาตาบวมด้านขวาเนี่ยก็บวมด้วยนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าจะไม่ยอมความ
ว่าเจ๊บัวบานจะมาขอโทษก็ตามเพราะถือว่าไอ้การกระทำแบบนี้
เจตนาทำร้ายร่างกายยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่จะยกโทษให้มีเงื่อนไขเดียวเอาเงินทำขวัญมาสามล้านบาท
เพราะทำให้เจ้าอาวาสท่านอับอายนี่ค่ะขึ้นโรงพักเมื่อสักครู่
ขึ้นโรงพักเมื่อสักครู่เพราะเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภชนบทนะคะ
คือต้นเหตุเนี่ยต้นเหตุเนี่ยท่านเจ้าวาดบอกว่า
เกิดมาจากเจ๊บัวบานไม่พอใจที่เจ้าอาวาสขายโรงเย็นที่ชำรุด
และถ้วยชามที่ไม่ได้ใช้งานเพราะว่าถูกน้ำท่วมไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ขายในราคาหกร้อยบาทโดยไม่ได้บอกคณะกรรมการหมู่บ้าน
แล้วเจ๊บัวบานเนี่ยยังกล่าวหาว่าเจ้าอาวาสเนี่ยทำตัวไม่เหมาะสมด้วย
ก็เลยมีการรวมตัวกับชาวบ้านมาประกาศขับไล่เจ้าอาวาสนะคะ

เดี๋ยวฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสหน่อยค่ะ
ประจำตัวนี่คือบ่นี่บ่อยากให้เครียด มันแต่แต่บ่มีเรื่องมันก็ปวดอยู่แล้ว มันนั่งปวดหนักคอเสร็จแล้ว

ทีนี้ทางเจ๊บัวบานบอกว่าเรื่องปัญหาโรงเย็น
แล้วก็เรื่องของที่ว่าเจ้าอาวาสขายอุปกรณ์บางอย่างที่ถูกน้ำท่วมเนี่ย
มันไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้เจ๊บัวบานไม่พอใจในตัวเจ้าอาวาส
ถึงขั้นว่าต้องแกล้งสะดุดทำสำหรับแกง เทใส่เจ้าอาวาสนะคะ
ไม่ใช่นะที่ล้มลงเนี่ยเจ๊บัวบานยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าพักผ่อนน้อยมันเกิดจากอาการวูบจริง
ยืนยันว่าที่ผ่านมาตัวเจ๊เองเนี่ยมาทำบุญใส่บาทถวายอาหารพระ
ช่วยเหลือวัดแห่งนี้ทุกอย่างทำมาหลายปีทำด้วยความตั้งใจ
ไอ้ที่เกิดขึ้นคลิปนี้มันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่ความตั้งใจอืม
แต่ต้องยอมรับว่าส่วนตัวเจ้าอาวาสเองเนี่ยระยะหลังเนี่ยท่านก็ทำตัว
มีพฤติกรรมที่ทำให้ชาวบ้านเกิดข้อกังขา
โดยเฉพาะเรื่องของการนำทรัพย์สินที่ญาติโยมมาบริจาคเนี่ย
เอาไปขายนะคะเอาไปขายนะคะฟังเสียงเจ๊บัวบานหน่อยค่ะ จนเราก็พูดไอ้กูไปทำบุญนี่กูได้บุญหรือเปล่า ถูกไหมคะ กูไปทำบุญนี่กูได้บุญหรือเปล่า ถ้าผ้าลักษณะอย่างนี้เส้นใหญ่ขนาดนี้ คือ แต่เมื่อเช้าเนี่ยคือคือนอนไปพักผ่อน นอนนอนนอนนอนน้อยจริงๆค่ะ แต่ว่าเรา อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องไปทำบุญทุกวันอยู่แล้ว คือทำบุญทุกวันพระอยู่แล้วดิฉันเป็นพุทธศาสนิกชน ดิฉันเป็นแม่ออกคำนะคะ
ก็แต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูดนะคะ
ส่วนตำรวจสพชนบทบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยมีการแจ้งความดำเนินคดี
เจ๊บัวบานในข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะก็มีการสอบปากคำเจ้าอาวาส
รวมถึงดูคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย เจ้าอาวาสเอามาเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวเจ๊บัวบานมาสอบปากคำเช่นเดียวกัน
ดูบาดแผลของเจ้าอาวาสใบประเมินจากหมอก็คงมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป